สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
และในวันนี้ผมกับโค้ชซิโก้พิธีกรคู่ใจของผม จะพาท่านผู้ชม ไปสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองกันที่
วัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหาร เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนที่จะไปทำศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียในเดือนนี้

ก็คือนี่คือไฮไลท์

พร้อมกับพูดคุยถึงการเตรียมพร้อม
ของทีมทัพช้างศึกไทยกับโค้ชซิโก้
ก็คือ จะต้องมีเขาเรียกว่าขอ จะไปทำงานใหญ่ ขอความมั่นใจ
ฟุตบอลเนี่ยเรื่องธรรมะเรื่องพวกนี้สำคัญเหมือนกัน สำคัญมากเพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คือถ้าเราคุมจิต คืออะไรครับ

มีคำถามเป็นหมื่นคำถามเลยนะที่วันนี้

ก็เป็นอีกสื่อกลางนะครับที่จะให้ความรู้ด้วยเรื่องต่างด้วย
วันนี้ได้คุยโค้ชโก้เต็มอย่างแน่นอนนะครับ

เรื่องราวที่มาที่ไปเป็นยังไงสถาปัตยกรรมนะครับ

แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระที่วัดอรุณ

รวมไปถึงทีมชาติไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

เป็นข่าวที่แฟนบอลชาวไทยหลายๆคนกำลังกังวลกันครับ
กับเรื่องอาการบาดเจ็บของสหรัฐอยู่เย็น
กองกลางตัวหลักของทัพช้างศึกไทย
ว่าจะมีนักเตะคนไหนมาทำหน้าที่แทนในแดนกลาง

ประธานเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เผยว่างานนี้ได้ศึกษาข้อมูลนักเตะไทยในหลาย ๆ ตำแหน่ง

แต่แย้มว่าอาจจะต้องปรับแผนการเล่นของทีมชาติไทยเล็กน้อย
ส่วนเรื่องการประกาศตัวนักเตะเพื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อม
ล่าสุดโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
เปิดเผยว่าจะเปลี่ยนแผนกำหนดเรียกตัวนักฟุตบอลมาเข้าแคมป์

ไปเป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคมแทน
กลับมาจากเกาหลีใต้ในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้
ทั้งนี้จะเรียกตัวผู้เล่น สามสิบ คนมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อม

รวมถึงผู้เล่นหน้าใหม่ที่โชว์ฟอร์มดีในลีกมาลองทีมในครั้งนี้ด้วย
ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวรอบสนามฟุตบอลไทยที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกันที่วัดอรุณราชวรารามกันเลยครับ

ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ

นี่ก็คือข่าวสารที่เรานะฮะจะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน

เดี๋ยวเราพาไปชมสถาปัตยกรรมในวัดอรุณ

มีน้องๆนักฟุตบอลนะก็คือเขาจะมีความเชื่ออยู่แล้วมีอย่าง
เช่นพวกเครื่องรางของขลัง โค้ชโก้ทำ ของโก้เองจริงๆก็คือ